ล่ะคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งที่อยากให้ไปดูก็คือเรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านที่โคราช
ช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านที่โคราชเนี่ยเขาก็หาอุปกรณ์ไปจับปลา
ปลาลงทุ่งลงหนอง ช่วงนี้ไงน้ำมันกำลังแห้งขอดปลาบางตัวบางชนิดมันก็จามสินนะคะเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยจะไปหาความอุดมสมบูรณ์ในหนองน้ำแล้วล่ะจ้า ไปจ้าไปจ้าอุ้ยที่นี่ถือว่าน้ำเยอะ
เหมือนกันนะ ชาวบ้านไซโยงตำบลคอนบุรีใต้อำเภอคอนบุรีจังหวัดนคร
ราชศรีมานี่แหละจ้ะ เขามารวมตัวกัน ครับ
ไม่ได้ไปประท้วงอะไรหรอกนะแต่พากันออกไปหาปลาซิวตามสระน้ำหนองน้ำ
ตามท้องไร่ท้องนาเป็นวิถีชีวิตที่ทำกันหลังฤดูเกี่ยวข้าว
ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้แหละที่ปลาใหญ่ปลาเล็กกำลังชุมเลย
โดยเฉพาะปลาจู่โจมใต้น้ำของเรานั่นเอง ฮะ เอ่อเดี๋ยวครับ อะไรล่ะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ปลาไอ้ปลาจู่โจมใต้น้ำเนี่ยครับ เออ คุณไม่เคยได้ยินไง
ปลาซิว ปลาซิว ผมขออีกทีนะเผื่อคุณผู้ชมจะไม่เก็ตเหมือนผม ค่ะ
ปลาอะไรจู่โจมใต้น้ำ ปลาซิว ปลาหน่วยซิล คุณเคยได้ยินหน่วยซิลใช่ไหม
ที่เขาไปช่วยสิบสามหมูป่าเป็นหน่วยจู่โจมไปช่วยทั้งน้ำทั้งบกทั้งอากาศว่าไป
อันนี้ก็เหมือนกันชื่อเหมือนกันเลยปลาซิล อ๋องั้นต่อไปนี้
กองทัพเราก็ไม่ต้องฝึกหน่วยซิลแล้ว ไปจับไอ้ปลาซิลนี่มา ใช้ปลาซิลแทน เออ
ดิฉันก็ต้องขออภัยนะทำให้เข้าใจกันผิดปลาซิวปลาซิวปลาสร้อยปลาตัวน้อยๆนี่แหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาเนี่ยโอ้ยอย่ายิงแม่ไม่กลัวแล้ว คือชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมอุปกรณ์เห็นไหมคะ
ปกรณ์สารพัดมือไปจับปลาซิลกันนะคะ

เจ้าปลาซิลที่จับได้วันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเอาไปขายเป็นรายได้เสริม
เพราะว่าช่วงนี้ราคาดีมาก
ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะคุณ
นี่ไม่ได้ดีธรรมดานี่คือดีมากเลยนะครับ ครับ ใช่ค่ะเนื้อหมูอีกอะ
แล้วนอกจากเอาไปขายแล้วใช่ไหม
ส่วนหนึ่งเอากลับบ้านสิคุณคะเออ

เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าปลาซิลเขาทำอะไรกันได้บ้าง

ได้แล้วเรียบร้อยเอาไปล้างก่อนจ้า
ทำความสะอาดเพื่อสุขอนามัยนะจ๊ะ

ใสสะอาดแบบนี้เลย ขอถามนิดนึงนะ
ไหนก็เป็นคนอีสานใช่ไหมคุณชิสา

มันเอาไปทำปลาร้าได้ใช่ไหม ได้สิคุณ
ได้ปลาทุกชนิดไปหมักได้
แต่รสชาติหรือเนื้อสัมผัสก็ต่างกันไป
แต่ส่วนใหญ่แล้วนะปลาซิลเขาจะเอาไปทำเป็นหมก
เป็นเป็นหมกเหรอ เป็นหมกปลาซิลเหรอคะ

เพราะว่ามันตัวเล็กกินง่ายอยู่ในหมก
หอมเนี่ยว่าแล้วก็ไปทำหมกเลย
ห่อใส่ใบตองแล้วก็เอาไปย่าง
ผสมกับพวกเครื่องปรุงต่าง

เมนูที่เห็นอยู่นี้ก็มีทั้งอ่อมปลาซิล

ทอดเป็นแพร่เหมือนกุ้งแพร่เลย

มีลาบมีทอดมีอ่อมมีหมกโอ้

สุดยอดเมนูอาหารอีสานเลยนะจ๊ะเนี่ย

แซ่บแซ่บ เป็น เนาะ แซ่บ แซ่บอีหลี

ต้องไปลองดูนะจ๊ะเป็นอาหารสุขภาพ
ดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ทำลายสุขภาพเลย

แต่ก็ใช้น้ำมันดีก็ดีต่อสุขภาพด้วย

คุณแม่บอกมาอย่างนี้ก็เลยไม่กิน

คือคุณแม่ชอบบอกว่าให้ทานปลาเยอะ
ไหมบอกแม่ถ้าทานเยอะกว่านี้ฉลาดกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะ พอดีฉลาด
จะทาน กลัวฉลาดกว่านี้ เป็นคนหัวแหลม
แหลมมากเลยดูสิแทงคนข้างตายเลยนะ
แต่ว่าจริงปลาซิลเนี่ยก็เอามาทำปลาร้าได้
อย่างที่บอกแหละหลากหลายเมนูนะคะ
แต่ว่าต้องระวังนะเวลาทานเดี๋ยวจะโดนจู่โจม
เอาอีกแล้ว ดิฉันว่าเลิกเล่นไปแล้วนะ
ไม่ใช่ปลาหน่วยซิลปลาซิล
ปลาซิลเป็นอะไรกับปลาแซวไหมคะ
ก็แซวแซวก็จะอายอายก็จะเขิน อืมไม่มีอะไรแล้ว